เลือกช่างแต่งหน้าผิดชีวิตเปลี่ยน

น้องกลุ่มนี้น้องกลุ่มนี้น้องกลุ่มนี้

เพื่อที่จะแต่งหน้าไปงานรับปริญญา

คุณนึกออกไหมคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะ
คือตอนแต่งเนี่ยน้องไม่ได้ส่องกระจกอะค่ะ

สวยแต่สิ่งที่ได้คือแบบนี้ค่ะ

มันเทายันผมโอ้โห

ใช้รองพื้นอะไรแป้งอะไรให้น้อง

คนแต่ละคนสีผิวไม่เหมือนกัน
ใช่คุณจะมาใช้รองพื้นสีเดียวกันไม่ได้
ไม่ได้เลย

แต่น้องยังยิ้มได้คือมันเป็นตลกร้ายนะ
สำหรับคนที่อยากจะสวยเราก็อยากจะสวยนึกออกไหมคุณ
เวลาแต่งหน้าก่อนทำข่าวเนี่ยช่างแต่งหน้าก็แต่งให้เรา

น้องคนนี้แต่งดูมีอายุไปเลย อะเนี่ย

รู้ไหมคะน้องร่วมใจกันโทรไปหาช่างอีกร้านหนึ่ง
พี่พี่ช่วยหนูด้วยพี่ช่วยหนูด้วยมาแก้ให้หน่อย
คือรวมตัวกันสิบกว่าคนโทรไปหาช่างอีกร้านหนึ่งนี่ค่ะ
สุพลักษณ์เมคอัพช่างแต่งหน้าทำผม

ร้านงานแก้เออสุดท้ายเขาก็ต้องเอาภาพ

เห็นไหมซ้ายช่างคนแรกขวาช่างที่แก่
แล้วคือดูตามวัยทันทีคุณดูดิ
ใช่แล้วคือคอกับหน้าเขาก็กลายเป็นสีเดียวกันใช่ไหม
ถึงบอกไงเลือกช่างแต่งหน้าผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ
แต่งหน้ายังไงให้เหมือนยุคเก้าศูนย์ก่อน

เพราะว่าเจ้าของร้านร้านที่สองเนี่ยเขาบอกว่า
คือเขาก็มีน้องที่มาจ้างอยู่แล้วสามสิบกว่าคน

ใช่ตอนแรกกะจะไม่รับทีนี้ด้วยความเห็นใจ
โอ้โหหน้าลอยหน้าเทาแบบนี้

งั้นมาเลยเจ้าของโพสต์เนี่ยชื่อว่าคุณบันลังจงกลอายุสามสิบปี
สุดท้ายมาแก้ให้แบบนี้นะคะ

ปุ้ยเลยตายแล้วสวยเหมือนกันเลยนะคะ

คนที่อยู่ในภาพเล่าบอกว่าไปแต่งหน้าร้านแรกคิดหัวเท่าไหร่รู้ไหม

แต่งแรกเนี่ยคือมันมืดอยู่ไง

พอเปิดไฟในห้องทั้งห้องเท่านั้นแหละค่ะ
ทุกคนมองหน้ากันเลิกลักแล้วหนึ่ง
ขำน้ำตาไหลยังไม่ไหวจริงไม่โอเคมาก

พี่ช่วยแก้ให้หนูหน่อย
แล้วดูสิคะร้านแรกกับร้านที่สอง

คิดจะจ้างช่างแต่งหน้าคิดให้ดี
ดูผลงานดูรีวิวเขาก่อน
นี่ต้องขอบคุณพี่กุ้งกิ๊งที่ไปแก้ให้น้องด้วยนะ
ค่ะ แล้วช่างคุณก็ทำงานให้มันตรงกับปก
แล้วงานรับปริญญาชีวิตคนหนึ่งอาจจะมีแค่ครั้งเดียวด้วย
เขาด้วยนะครับ เออนะฮะช่างเราดีไง ดีนะเราไม่น่าเทา